ทีนี้มาดูเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
สักประมาณสิบเอ็ดโมงเมื่อวานนี้กันหน่อยนะคะ

ซึ่งกำลังก่อสร้างอพาร์ทเมนต์ความสูงห้าชั้นค่ะ

สิ่งที่เป็นประเด็นคือมีคนตายหนึ่งคน
แล้วก็คนได้รับบาดเจ็บสองคนด้วยกันนะคะ
นี่คือสภาพที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้

กลัวว่าจะกลายเป็นเหตุโศกนาฏกรรมอีกแล้วหรือเปล่านะคะ

ปรากฏว่ามีคนเคราะห์ร้ายรายหนึ่งนะคะ
เป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างชื่อว่าคุณเฉลิมจำนงค่ะ
กำลังไปซื้อส้มตำบริเวณนั้นพอดี
แล้วแขนเคนะคะถ้าเกิดว่าใครเคยเห็น
จะมีแท่งปูนเนี่ย ถ่วงไว้ถ่วงไว้ที่บริเวณแขนนะคะ

อีกสามแผ่นหนักแผ่นละสี่ตัน

มันพลาดมันหลุดร่วงลงมาทับคุณเฉลิม
จนกระทั่งท่านเสียชีวิตนะคะ

ท่านเสียชีวิตเลยนึกถึงสภาพลูกแตงโม

ชิ้นส่วนทานโทษนะคะกระจัดกระจายเลย
สมองนี่คือหลุดออกมาเลยค่ะ
นี่นะคะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งเครนเนี่ยมันหักลงมา
ถล่มลงมาเนี่ยมาทับตรงนั้นเป็นบ้านเช่า

แขนเครนไปโดนห้องที่สิบสามกับห้องที่สิบสี่
แล้วห้องที่สิบสามกับห้องที่สิบสี่เนี่ย
มีสองสามีภรรยาพักอยู่

ผู้พักอาศัยต่างตกอกตกใจค่ะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบางคนร้องไห้เลยบอกว่า
ตอนที่อยู่ในห้องพักได้ยินเสียงเหล็กมันลั่นมาก่อนนะคะ
ไม่กี่เสี้ยววินาทีหลังจากนั้น
ก็มีเสียงดันโครมสนั่นหวั่นไหว
แล้วก็รีบวิ่งหนีตายกันออกมานะคะ
ส่วนคนขับเครนนี่ก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
ชื่อว่าสิริราชนรสารบอกว่า
ขณะที่ขึ้นไปขับเครนยังไม่ทันได้ยกของอะไรเลย
จังหวะที่จะหันเคนมาทางห้องเช่า
เครนก็หักโค้นจากฐานราก
คือตอนนี้มันมีสองกระแสนะคะบอกว่าเครนเนี่ย
แขนเครนหักอันนี้กระแสหนึ่ง
กับอีกกระแสหนึ่งบอกว่าเครนหักโค้นจากฐานราก
เดี๋ยวต้องให้พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ทีนี้ฟังต่อค่ะคนขับเครนบอกว่า
เครนหักโค้นจากฐานรากแล้วก็เอ็นล้มไปทับห้องเช่า
ตัวเขาเองกระเด็นออกมาจากเครน
ได้รับบาดเจ็บนะคะตามกระแสข่าวบอกว่า
ไหลหลุดเลยนะคนขับรถเครนเนี่ยค่ะ
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นแน่นอนต้องถามตำรวจในท้องที่
สพบางบ่อนะคะผู้กำกับชื่อว่าพันธ์ตำรวจเอกสุภกร
บูรณพักดีตระกูลนะคะท่านบอกว่า
ได้ขออนุญาตการก่อสร้างจากอบตบางบ่ออย่างถูกต้องนะคะ
เครนมีน้ำหนักแปดตันเฉพาะตัวเครนนะ
มีน้ำหนักแปดตันติดตั้งโดยมีฐานมีฐานรากเรียบร้อย
แต่เกิดหักโค้นในจุดที่สูงจากพื้นเพียงไม่กี่เมตร
อันนี้ไงถ้าเกิดฟังแบบนี้ก็แสดงว่าแขนเคนเนี่ยหัก
ถูกไหมคะแต่เกิดหักโค้นในจุดที่สูงจากพื้นเพียงไม่กี่เมตร
แล้วก็มีแผ่นปูนที่ใช้ถ่วงน้ำหนักเครนแปดแผ่นด้วยกัน
มันหลุดลงมาทับร่างของคุณเฉลิมจนกระทั่งท่านเสียชีวิตนะคะ
ตอนนี้ภูมิกับสพบังบ่อบอกว่าได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
บูรณาการทำงานร่วมกันนะคะเพื่อไปตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
เบื้องต้นเบื้องต้นก่อนนะคะคาดว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากดินซุดตัว
หลังเกิดเหตุได้มีการกันพื้นที่ให้เป็นพื้นที่เสี่ยงพื้นที่อันตราย
แล้วก็ไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปบริเวณนั้น
ส่วนเรื่องของการปฏิบัติงานก็มีการสั่งให้หยุดปฏิบัติงานไปก่อนนะคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้สักประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะ
วันนี้พื้นที่ตรงนี้ก็ยังถูกกั้นเอาไว้
แล้วก็ให้พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
เป็นเหตุสยองมากเมื่อวานนี้นะ ใช่ค่ะ